ยังจำลุงคูณได้ไหมฮะลุงคูณแกอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับ
อายุห้าสิบหกปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกบินบุรี
คือลุงคูณเนี่ยแกบอกแกถูกผีเข้าค่ะอ่า
เป็นผีผู้หญิงนะชวนแกไปอยู่ด้วย
ถามว่าชวนไปทำอะไรบอกชวนไปขายลูกชิ้น
หลับตาแล้วก็เดินนะอยากจะไปขายลูกชิ้นอย่างเดียว
ลูกหลานไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ มีวันหนึ่งเดินหายไปเนี่ยไปโผล่อีกทีที่วัดด้วยซ้ำ
หลวงพ่อ ต้องโทรมา ตามที่บ้านบอกให้มารับตัวลุง คูณกลับบ้าน จะไปขายลูกชิ้นเหรอใคร
ใครมาใครมาใครมา

ใครใครชวนไปขายลูกชิ้น
คนแก่ คนแก่นี่เป็นใคร
ลุงคูณนะฮะ ทุกผู้ชมครับทางนี่วันที่ ไปโผล่อีกทีที่วัดอะ
ที่บ้านเขาหากันไม่เจอหลวงพ่อต้องโทรตาม แล้วมารับกลับบ้านกัน
ทางลูกหลานก็เลยบอกอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ย
มาช่วยดูลุงคูณให้หน่อยมาปราบผีให้หน่อย
จะชวนแกไปขายลูกชิ้นอย่างเดียวเลย
นี่ขนาดเอาตะกรุดเอาพระอะไรมาคล้องคอก็ไม่หายนะแกเป็นอยู่เรื่อย
ล่าสุดวันนี้ครับ สี่โมงเย็นที่ผ่านมา หมอปลามือปราบสัมภเวสี
ไปที่ปราจีนบุรีแล้วไปที่บ้านลุงคูณ อ่านี่คุณน้ำฟ้าก็ไปด้วยนะฮะ
แล้วติก็ต้องไปด้วย อ่านี่ฮะ มีเฮียนัทฟักทองด้วยนะ มีหมอปลานะ ค่ะ
นี่หมอปลาเอาลูกชิ้นมาด้วยเหรอที่ท้องนั่นใช่ไหม ไม่ใช่เอาพุงกันนะ ไม่ไม่ใช่ค่ะพี่
มาถึงเจอลุงคูณพอดีนะฮะ หมอปลาก็เลยไปถามลุงคูณเลยว่าเออมันยังไงกัน

ลุงคูณบอกมีสัมภเวษีเป็นผู้หญิงแก่ มาคอยเรียกให้แกให้แกไปขายลูกชิ้นทอด
เอาทำเมียแทนเมียที่ ที่มันหนีไป อ่าแล้วตาไม่ลืมตาล่ะลืมตามองพระตา
ไม่ได้ เดี๋ยวมันแสบตา มันแสบตา เดี๋ยวก่อน อ่าลืมลืมลืม หน้าเหลืองเลยเพราะไม่ตาก
ลืมตาแล้วลืมเมียไหม

ทำไมถึงเลิกกับเมียเอาเอาเรื่องเมียก่อนเรื่องผีก็ว่าทีหลัง

จะไปขายลูกชิ้นมีทุนไหม

แกเพิ่งเลิกกับเมียเมียทิ้งอะไรด้วยเนี่ย อืม

บอกเดี๋ยวเอาเรื่องเมียก่อนดีกว่า

ตินั่งอยู่แถวนั้นติทำหน้าแปลก

อ่านี่นี่นี่

เขาจะให้ไปพาไปจุดนี้

เป็นจุดใต้สะพานแถวบ้าน

สัมผัสอะไรไม่ได้เลยนะฮะแบบ
สิ่งเล่นลับจะง่วงจะหาว

เหมือนที่เป็นอะเคยเป็น ไม่มี อ้วกจะอะไรเนี่ยไม่

สัมผัสอะไรไม่ได้เลยนะฮะ ค่ะ

ไหนก็ไหนมาถึงขนาดนี้แล้ว ค่ะ

กระตุ้นนะเจ็บนิดหนึ่งนะ ก้มๆอะ อีผีถ้ามีมึงออกไปเนี่ย

ทีนี้จะกลับไปทำงานหามาหากินได้ไหม

วิ่งมาได้หรอกขามันเมื่อยอยู่ขา
โอ้เจอฝ่ามือ

ฝ่ามือพลังจิตเหรอ ไม่ใช่หรอก
หมอปลามีฝ่ามือพลังจิต
มิผีออกเลยเหรอ

แกบอกตรงนี้คือจุดที่แกมาส่งผีนะ

มันต้องปราบให้สิ้นซาก

วิ่งไม่ออกขายังไม่ค่อยมีแรงเลยต้อง

นี่ แล้วตีก็ไม่ช่วยลุงคูณแกพยุงอะไรเลย
พี่ติเอาตัวเองรอดก่อนดีกว่าค่ะ แม่

พอไปถึงต้นมะพร้าวนะฮะแถว

โอ้โหหมอปลาบอกอย่างนี้ต้องตัดทิ้ง

ไม่งั้นเดี๋ยวมันล้มใส่บ้านเนี่ยมันยืนต้นตายหมดแล้ว
อันนี้หมอปลาบอกหลักวิทยาศาสตร์เลย

บอกแค่ว่าลุงต้องตัดต้องตัดทิ้งเพื่อไล่ผี
ตัดเลยเอาขวานมาจามเลย

แต่ความจริงแล้วหมอปลาบอกไม่ได้หรอก
กลัวเดี๋ยวมันจะล้มจะโค้นใส่บ้าน
ลูกหลานแกก็มาช่วยโค้นต้นมะพร้าว

หมอปลาบอกว่าจากการมาลงพื้นที่

เวลามาไทยรัฐทีวีนะแม่ทำเป็นแข็งแรงเหลือเกินหมอปลา
อ้าวทำไมล่ะ
นี่ยิ้มหมอปลาบอกสัมผัสอะไรไม่ได้เลย
วิญญาณสัมภเวษีอะไรก็ไม่มี
แต่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอมารู้เรื่องราวของลุงคูณแล้วเนี่ย
ก็สงสารแก แกก็เลิกกับเมียไปใช่ไหม
แล้วความจริงแกก็เหมือนกับแกก็อยากขายลูกชิ้น

จิตใจมันก็เลยแบบมันมันหมกมุ่นอยู่มันจิตมันก็จะฟุ้งซ่าน

หมอปลาก็เลยให้ทุนไปเพื่อขายลูกชิ้น

เราไม่เจอผีหรอกแต่เราก็ไม่รู้ว่าลุงแกเจอ

แต่ผมไม่เจอหรือพอรู้ว่าหมอปลามาแล้วผีมันไม่มารอเจอก็ได้นะ

แต่วันนี้สิ่งที่สำคัญมันจะมีผีหรือไม่มีผี
ผมว่าชีวิตลุงคูณกับครอบครัวเขาสำคัญกว่าเรื่องเจอผี
เมื่อกี้หมอปลาทำพิธีแล้วตบหลังไปแล้วเป็นยังไงครับ เบาเบา

ไม่ไม่มีไปแบบมีใครมาจ้างผีกงผีแก่มันจะมาชวนไปขายลูกชงลูกชิ้น ไม่มา คือจีบ่มาแล้วล่ะ

เจอฝ่ามือพลังจิตของหมอปลา

ให้ไปขายลูกชิ้นทำทุน